กรณีที่ทางสื่อดิจิทัลหรือว่าช่องทีวีต่าง
ก็มีการไปยื่นที่จะปิดตัวลงนะครับ

ได้มีการเร่งจัดตั้งศูนย์ประสานงานและติดตามข้อมูลสถานการณ์
อุตสาหกรรมสื่อมวลชนในการติดตามแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนร่วมวิชาชีพนะครับ
หลังจากที่มีการคืนใบอนุญาต
โดยมีพนักงานที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบกว่า สองพัน รายนะครับ
แล้วก็ทิศทางของสื่อต่างที่คืนใบอนุญาตแล้ว
จะปิดตัวลงเมื่อไหร่อย่างไรจะต้องช่วยเหลือกันอย่างไรต่อนะครับ
ก็ทางศูนย์ประสานงานนี้ก็จะมีการติดตามข้อมูลไว้
องค์กรวิชาชีพสื่อมวลชนนะครับมีการประชุมระดมความคิดเห็น
และกำหนดแนวทางการให้ความช่วยเหลือ
ให้กับผู้ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชน
ที่จะได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้างหรือการปรับโครงสร้างตำแหน่งงาน
รวมถึงการเปลี่ยนแปลงแก้ไขสัญญาจ้างแรงงาน

แล้วก็สามารถดำรงชีพและประกอบวิชาชีพสื่อ
ตามความรู้และประสบการณ์ต่อไปได้นะครับ
โดยได้กำหนดแนวทางให้ความช่วยเหลือ
และผลักดันให้องค์กรภาครัฐตลอดจนผู้บริหารองค์กรสื่อมวลชน
คำนึงถึงการช่วยเหลือและก็ชดเชยผู้ประกอบวิชาชีพสื่อ

ประกอบด้วยการจัดตั้งศูนย์ประสานงานและติดตามข้อมูลสถานการณ์
อุตสาหกรรมสื่อมวลชนหรือว่าสปส.
เพื่อจัดทำฐานข้อมูลให้คำปรึกษาและกำหนดแนวทางให้ความช่วยเหลือ
เพราะว่าตอนนี้ถ้าปิดช่องไป
สื่อหลายสื่อสื่อหลายคนเนี่ยนะฮะ
บอกว่าโอ้โหทำงานสื่อมาเป็น๑๐๒๐ปี

จะต้องทำตัวยังไงในวิชาชีพที่เรารักอยู่

ก็จะคอยช่วยติดตามสอดส่องให้คำแนะนำ
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือกับผู้ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชน

ให้สามารถที่จะดำรงชีพประกอบวิชาชีพสื่อมวลชน
หรือสามารถประกอบอาชีพอื่นได้
รวมทั้งมีการยื่นข้อเสนอผลักดันให้ทางกสทชเนี่ยนะคะ
กำหนดมาตรการต่อผู้ประกอบกิจการโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิทัล
ในการยกระดับการพัฒนาเนื้อหารายการโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิทัล
ให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติแล้วก็ประชาชนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
ขณะที่อาจารย์สุภาพคลี่ขจายนายกสมาคมผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลนะครับ
ก็เปิดเผยครับว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานงาน
เพื่อเข้าหาบรือกับเลขาธิการกศธชก็คือเลขาถากรตันทศิษย์
ถึงมาตรการในการเยียวยาพนักงานกว่า สองพัน คน
ที่อาจจะถูกเลิกจ้างจากกรณีผู้ประกอบการทีวีดิจิทัล
จำนวนเจ็ดช่องได้คืนใบอนุญาตนะครับ
เรื่องต้นคาดว่าข้อที่จะมีการหาบรือกับเลขาธิการกศธช.
ส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของมาตรการเยียวยาพนักงานที่ถูกเลิกจ้าง
อาทิการคำนวณเงินชดเชยพนักงาน
ให้มากกว่าอัตราขั้นต่ำตามที่กฎหมายแรงงานกำหนด
หรือว่าก่อนจ่ายเงินชดเชยให้กับผู้ประกอบการที่คืนใบอนุญาต
ควรจะต้องมีการหักเงินส่วนหนึ่งออกไว้เลยนะครับ
เพื่อเป็นการนำเข้ากองทุนเยียวยาพนักงานที่ได้รับผลกระทบ
เพื่อไม่ให้ประโยชน์จากการคืนใบอนุญาตตกอยู่ที่ผู้ประกอบการเพียงแค่ฝ่ายเดียวนะครับ
แต่พนักงานรวมถึงคนที่ประกอบวิชาชีพสื่อที่อาจจะตกงาน
ก็ต้องได้รับการชดเชยเยียวยาและดูแลระยะยาวด้วยนะครับ
ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะคะ